เรามาดูเรื่องนี้เร็วแรงแซงทุกคันนี่คือตำนานของสายแปด
จะไม่มีสายแปดอีกแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรียกว่ามีการสัมปทานเส้นทางเจ็ดสิบเจ็ดเส้นทาง
และสายแปดเนี่ยเขาก็ไม่ผ่านการสัมปทาน ดังนั้นนะครับสายแปดเนี่ยอาจจะถูกยุบได้
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะแม้ว่าเขาจะมีตำนานเร็วแรงแซงทุกคัน
หรือว่าเป็นดราม่าก็อะไรก็ตามแต่เขาเป็นรถเมษายเก่าแก่
เกือบเก้าสิบปี ที่เขาให้บริการประชาชนนะฮะ
แล้วตอนนี้โอ้โหประชาชนบอกว่าจะไม่มีสายแปดวิ่งรับเส้นนี่ลาดพร้าวแฮปปี้แลนด์อะไร
แล้วเหลือสะพานพุธแล้วเหรอก็ใจหายเหมือนกันนะคุณนะ

นี่ครับเป็นแผนการปฏิรูปรถโดยสารของขสมกนะครับ
แล้วก็กรมการขนส่งทางบกที่ประเมินแล้วนะครับ
พบว่ารถเมษายแปดแฮปปี้แลนด์สะพานพุธไม่ได้รับเลือกให้ไปต่อคุณ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะให้สัมปทานการเดินรถจากกรมการขนส่งทางบกได้
เพราะว่ารถเมย์สายแปดเนี่ยไม่ผ่านคุณสมบัติในเส้นทางสัมปทานเดินรถ เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทางของขสมกเขานะครับ
ก็เนื่องจากทั้งถูกร้องเรียนบ่อยเรื่องขับรถช่องขวาไม่หยุดรับส่ง
ขับเร็วปาดซ้ายแซงขวาขับประมาทหวาดเสียวเป็นข่าวเป็นคราวมาตลอดนะคุณนะ
สำหรับรถเมล์สายแปดเนี่ยตำนานของเขานะคุณนะอายุของรถเมล์สายนี้ เก้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ
โอ้โห ค่ะนานมาก นานไหมฮะ

ปัจจุบันสัมปทานเป็นของ สาม บริษัทนะครับ คือบริษัทซับแปดแปดแปด ยี่สิบหก คัน ไทยบัสขนส่ง
กลุ่มเดินรถ สามสิบเก้า อีก ยี่สิบ คัน เฉลี่ยเนี่ยมีรถเมล์สาย แปด วิ่งอยู่ ห้าสิบเอ็ด คันนะครับ
เส้นทางแน่นอนแฮปปี้แลนด์ถึงสะพานพุทธครับก็ผ่านหลายเส้นสำคัญนะฮะ
ลาดพร้าวโชคชัยสี่ผลโยธินอนุสาวรีชัยสมรภูมิราชวิถี
โรงพยาบาลรามาธิบดีถนนศรียุธยาไปสุดสายที่สะพานพุทธฝั่งพระนคร
เที่ยวกลับก็ออกมาจากใต้สะพานพุธแล้วครับไปตามถนนจักรเพชร
ถนนอัศดางถนนพระพิทักษ์ถนนเจริญกรุงวรจักร
แล้วก็กลับมาเส้นทางเดิมสุดสายก็แฮปปี้แลนด์นะครับ
ส่วนรถเมย์สายใหม่ที่จะมาแทนที่สายแปดเนี่ยเป็นสายที่มีตัวเลขก็คือ
ทีนี้หลายคนบอกก็ใจหายนะเขาเป็นตำนานมานานไม่ว่าจะตำนานด้านไหนแหละ

ทีมข่าวลงพื้นที่ท่ารถแฮปปี้แลนด์พูดคุยกับคนขับและกระเป๋ารถเมย์สายแปด
อยู่คู่กับรถเมย์ขับรถเมย์แบบนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วคุณนะ เนี่ย ค่ะ
บอกว่าเห็นข่าวแบบนี้แล้วตกใจเหมือนกัน
ตอนนี้ทำได้แค่ขับรถตามรอบของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย
ตามหน้าที่เท่านั้นเองก็ผูกพันนะ
ใจหายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ลงทิ้งแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน นะ คือเรารุ่นนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ลง
จากนี้เราก็ต้องกลับไปอยู่บ้านเราแล้วที่อื่นก็คงไม่รับเราทำงาน
แล้วล่ะหรือถึงเขารับหูตาเราก็ไม่ไหวแล้วอายุเราก็มาก
แล้วไม่ใช่อย่างผมอย่างบางคนเขาก็ลูกเขาก็ส่งลูกยังเรียนจบ

เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบภูมิ

โอ้โหเนี่ยก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะ

ก็ส่งผู้โดยสารถึงที่หมายไปไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะ
ใช่ฮะใจหายเหมือนกันนะครับ
คือจริงแล้วคนขับรถเมย์สายแปดเนี่ย
คือก็มีที่ให้บริการดีเยอะนะ
ส่วนคนขับที่อาจจะแบบขับเร็วขับปาดเลยเนี่ย
ก็ส่วนน้อยของเขานะฮะทีนี้ถามผู้โดยสารบ้างนี่
ผู้โดยสารขึ้นรถเมษายแปดขึ้นเป็นประจำนะครับ
บอกว่าโอ้โหพอได้ยินข่าวแบบนี้เอาจริงนะคุณนะ

เพราะว่าค่าโดยสารรถเมษายแปด สิบบาทตลอดสาย
แล้วก็รถวิ่งไม่ขาดสายด้วยนะ
ที่ผ่านมายังไม่เคยเจอคันไหนขับเร็ว

คือถ้าเปลี่ยนมาเป็นรถปรับอากาศในอนาคต
มันก็จะเริ่มต้น สิบห้า บาทแล้ว
เป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชนอีกนะครับ

แล้วก็เรื่องค่าโดยสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาเป็นรถแอร์มา ใช่ครับ รถ

ก็คนรายได้น้อยเขาก็ไม่อยากจะขึ้นหรอก
ช่วงนี้เพราะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว

เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะ
อ่าเพราะว่าเวลาแบบไปไหนมาไหนเออเราก็สะดวกสบายแบบ
อันนี้ในส่วนของผู้ใช้บริการนะครับ
ขณะที่นายท่าบริษัทกลุ่มเดินรถ สามสิบเก้า จำกัด
คือนางนวมลสมสะอาดบอกว่า
คำว่าเตรียมหยุดวิ่งก็คือเตรียมครับ

สายแปดจะให้บริการอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แต่อาจจะลดจำนวนรถเมย์สายแปดลง
ขณะที่นางธิราพรเมธิสริยพงศ์นะครับ
ตัวแทนผู้ประกอบการรถเมย์สายแปดอีกคนหนึ่ง
ก็บอกว่าตอนนี้จะไปยื่นคำร้องต่อสารปกครอง
เพิกถอนการปฏิรูปรถโดยสารประจำทางทั้งหมด
แต่ถ้าต้องหยุดวิ่งจริงก็คงต้องประกาศขายรถทิ้ง
คุณขายรถละอะไรรู้ไหมครับ
ตัดชิ้นส่วนเป็นเศษเหล็กขาย
เออรถเมย์แต่ละคันซื้อมาคันเป็นล้านนะคุณ
ล้านถึงสองล้านบาทนะฮะแต่ทีนี้ถ้ามันไม่ได้วิ่งแล้ว
เดี๋ยวจะต้องตัดเป็นชิ้นส่วนเป็นเหล็กขายไปเป็นชิ้นแบบนี้นะคุณนะ
ฟังอย่างนี้แล้วก็ยิ่งสะเทือนใจคนรักสายแปดนะ
จริงคุณรถเมษายเก่าแก่นะ